มาดูรักต่างวัยของคนในวงการกันหน่อยนะคะ
ที่หัวใจตอนนี้ฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งสีชมพู

ความรักเขาพรั่งพรูมากเลยนะคะ
ซี่นี่คบกันมาเกือบสามปีแล้วนะคะ

โพสต์โมเมนต์หวานลงโซเชียลตลอด
แฟนเนี่ยก็เชียร์นะว่าเออคู่นี้ก็คบกันนานแล้วเนาะ
สละโสดได้แล้วแหละเนาะ
ล่าสุดค่ะพี่ปูมาอัปเดตสถานะหัวใจตอนนี้บอกว่า

หวานใจรุ่นน้องเนี่ยเป็นอะไรที่มาเติมเต็มชีวิตให้มีสีสันนะคะ
แล้วก็มั่นใจซึ่งกันและกันด้วยค่ะ
แต่ถ้าถามถึงเรื่องสละโสด
ยังยืนยันคำเดิมนะคะจะว่ายังไงไปฟังค่ะ
ตอนนี้พี่ก็เลขสี่ปีสุดท้ายแล้วนะครับ
น่าจะเป็นชายวัยกลางคนแล้วนะฮะ
แต่ว่าเราเองก็ค่อนข้างที่จะเป็นมนุษย์ที่เริ่มต้นใหม่หลายครั้งแล้วนะครับ
ก็เลยขอความมั่นใจมากกว่านี้นิดนึง
ต้องบอกว่าบางทีเรายังสนุกกับที่เราทำงานอยู่
ถ้าเราจะต้องลงหลักปรักฐานอะไรกับตรงนั้น
เราจะต้อง มีเขาเรียกว่ามีเวลาที่ให้กับครอบครัวมากกว่านี้มั้งพี่
ไม่ได้กะเกณฑ์เลยว่าถ้าแต่งงานแล้วจะมีลูกไหม

ใช่แล้วค่ะไม่แต่งก็ไม่เป็นไรแต่ความรักยังหวานเวอร์อยู่นะคะ